มาดูเรื่องการแต่งชุดปรายเวท
ชุดอื่นที่ไม่ใช่เครื่องแบบไปเรียนไปสอบกันหน่อย
เดี๋ยวก่อนจะเล่าข่าวนี้พูดถึงเรื่องกรุงเทพคริสเตียนนิดนึงละกันค่ะ
คือหลังจากที่ทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน

บอกว่าให้ทบทวนเรื่องนี้พอแบ่งรับแบ่งสู้นะ
บอกว่าเดี๋ยวขอหารือกับครูกับผู้ปกครอง
แล้วก็รอมหกกลับมาจากเข้าค่ายต่างจังหวัดก่อน
น่าจะอีกสัก เจ็ดถึงสิบ วันน่าจะได้ข้อสรุปในเรื่องนี้
ว่าจะเอายังไงจะให้แต่งต่อหรือจะไม่แต่งแล้ว
เท่ากับวันอังคารหน้าที่จะถึงนี้

ค่ายที่ต่างจังหวัดก็ยังอาจจะยังไม่ได้แต่งชุดปรายเวท

มีเรื่องหนึ่งที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย

อยู่ในห้องสอบที่โรงเรียนที่จังหวัดบุรีรำ

ตอนนี้เนี่ยทีมข่าวของเราตามไปเจอน้องชุดไทยคนนี้แล้วด้วยนะ

บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงใส่ชุดไทยแบบนี้เข้าสอบนะคะ
เพราะว่าในเฟซบุ๊กเนี่ยเขามีการโพสต์บรรยากาศการสอบ

แล้วก็ระบุข้อความเลยนะเขียนว่า
ที่นี่ประโคนชัยพิทยาคมแต่งตัวเบามาสอบ

นั่งสอบอยู่ในห้องแล้วก็มีภาพที่เงยหน้ามายิ้มด้วยนะ
ครับแก้มแดงเลย

คนสนใจเยอะแสดงความคิดเห็นเยอะ
ส่วนใหญ่ชมแล้วก็ให้กำลังใจน้องผู้หญิงคนนี้

ใช่ก็ที่โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนี่แหละค่ะ
มาเจอกับน้องฟิล์มหรือว่านางสาวปิยธิดามาลีกุล
น้องฟิล์มเนี่ยเรียนอยู่ชั้นมสี่ทับหกนะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรา
เปิดใจว่าไอ้ภาพที่เขาไปแชร์กันดังเนี่ยนะ

วันนั้นนะคะโรงเรียนจัดงานประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทาน
แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่มีการสอบมิดเทอมสอบกลางภาคพอดีเลย

ตัวหนูจะต้องขึ้นแสดงเป็นนักร้องนำของวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียน
ก็เลยใส่ชุดไทยแบบนี้มาร่วมแสดงโชว์
ทีนี้พอแสดงเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยมันได้เวลาสอบพอดี
วิ่งขึ้นห้องสอบทั้งที่ยังอยู่ในชุดไทยอยู่เลย
เพราะน้องฟิล์มบอกว่าถ้าเกิดว่ากว่าหนูจะถอดเครื่องหัว
ถอดอะไรได้เนี่ยนะแล้วเปลี่ยนชุดเนี่ยนะ
ไม่ทันสอบแน่แต่หนูขออนุญาตอาจารย์ที่คุมสอบแล้วนะคะ
แล้วก็แจ้งเหตุผลให้อาจารย์ทราบถึงความจำเป็นด้วย

ราชทานมปลายค่ะ ก็เลยต้องแสดงด้วย เพราะว่า เราก็เป็นนักร้องอย่างเงี้ยค่ะ พอสอบเอ้ยพอกำลังจะสอบ เราก็เลยเวลามาแล้ว ก็เลยต้องสอบด้วยชุดนั้น เห็นไหมเรียนก็ต้องเรียนจะสอบก็ต้องสอบ

เออนี่คืองานราชงานหลวงน้องก็จัดเต็มเรียนดีกิจกรรมเลิศนะคะ

ก็คือผอชำนาญบุญวงศ์บอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร
เพราะว่าน้องฟิล์มเองก็เป็นส่วนหนึ่งของวงดนตรีของโรงเรียน

ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จากการประกวดที่มหาวิทยาลัยที่จังหวัดขอนแก่น

ทีนี้ภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ
พอน้องเขาแสดงเสร็จถึงเวลาต้องเข้าสอบพอดีไง
ก็วิ่งขึ้นไปสอบไม่มีเวลาที่จะเปลี่ยนชุดนักเรียน
ครูที่คุมสอบเห็นว่าเออเด็กเพิ่งไปทำกิจกรรมมา
ถ้าเปลี่ยนชุดก็คงมาทำข้อสอบไม่ทันเวลา

ซึ่งผอบอกว่าอันนี้น้องฟิล์มถือว่าเป็นการทำหน้าที่
แล้วก็รักษาสิทธิ์ทั้งสองส่วน
ครูคุมสอบก็เลยไม่ว่าอะไรนะคะ